มาดูข่าวที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้กับเรื่องราวของคุณเบนชะลาทิศ

คือมีแฟนคลับผู้หญิงคนหนึ่งถูกคุณเบนตบหน้าแล้วก็ต่อยเขาที่เบ้าตา

เธอก็บอกว่าอ้าวมาทำเธอทำไมนะฮะ
เกิดในร้านอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่งเธอก็ไปแจ้งความเอาเรื่องกับคุณเบนเอาไว้แล้วนะครับ
เรื่องนี้ผู้เสียหายก็คือทางด้านของนางสาวสาวิตรีว่องวัย

เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้
ตีสองของเมื่อวานเนี่ยเขาไปทานอาหารอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งแถวทองหล่อ
ก็เป็นร้านที่แบบดื่มสังสรรค์กับเพื่อนกับฝูงไป

สังเกตเห็นว่ามีกลุ่มของนักร้องชื่อดังเนี่ย

จากนั้นคุณเบนชะลาทิศก็ลุกขึ้นไปร่วมสังสรรค์กับคนในร้านทุกโต๊ะเลยนะ

ก็สร้างความประทับใจให้กับแขกที่อยู่ในร้านทั้งหมดเลย

กลุ่มของนักร้องคือกลุ่มของคุณเบนเนี่ย

แล้วเหตุการณ์ก็เหมือนจะสงบลงไป
อันนี้เป็นภาพในโซเชียลนะครับ
หลังจากนั้นผู้เสียหายก็เดินเข้าไปหานักร้อง

คุณเบนก็ตบไปที่แก้มซ้ายเธอหนึ่งครั้ง
เธอก็งงมากว่าอ้าวแล้วจะมาตบทำไม

นักร้องคนนั้นคือคุณเบนเนี่ย
เดินลงมาแล้วก็ปลาสิ่งของลักษณะเหมือนเป็นที่เคลียร์บุรีใส่

เหมือนแบบมาทำทำไมอะไรอย่างนี้นะฮะ

แล้วก็ชกไปที่ตาซ้ายของเธออีกหนึ่งครั้ง

ก่อนที่จะมีคนในตรงนั้นเข้าไปห้ามปราม
ส่วนคุณเบนเองก็มีคนพาตัวขึ้นรถแล้วรีบกลับออกจากร้านไปเลยนะครับ

ก็ไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปแจ้งความที่สนทองหล่อ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายซึ่งต่อมา
นะฮะแฟนของเบนชะลาทิศ

พร้อมกับไปจัดการเรื่องของการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนแล้วก็ค่ารักษาพยาบาล

แต่เธอเนี่ยต้องการให้เบนออกมาขอโทษเอง
และอยากถามคุณเบนว่าทำไมต้องมาตบและมาต่อยเธอ
ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ไม่เคยมีปากเสียงไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
อยากได้คำชี้แจงจากคุณเบนถึงจะยอมถอนแจ้งความ
ถ้าคุณเบนไม่ออกมาเจอจะไม่ถอนแจ้งความ
ต่อมาแม่ของคุณเบนชะลาทิศติดต่อและเดินทางไปที่สนทองหล่อ
ยืนยันว่าจะพาลูกมาขอโทษผู้ที่บาดเจ็บด้วยตัวเอง
แต่ยังไม่บอกว่าจะมาวันไหนเวลาไหน
และไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเลยนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความนั้นเป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมาย
ตอนนี้ก็รออยู่ว่าคุณเบนเขาจะว่าอย่างไร
แต่ว่าก็ยังไม่มีคำชี้แจงใดออกมานะครับ